ทีนี้นอกจากเรื่องของมหากรรมที่บุรีรัมย์จะได้รับความนิยมเยอะมากมายแล้วเนี่ย ครับ
อีกจุดหนึ่งที่คึกคักไม่แพ้กันเลยก็คือเหล่าร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม

บอกว่าโอ้โหตอนนี้นะกระแสตอบรับดีมาก
เจ้าของร้านเนี่ยคุณอลันเอเวอรี่หรือว่าพี่แม็กซ์

ถูกกฎหมายเนี่ยดีเลยกิจกงกิจการ
คนส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยเขามาซื้อ

คนตอบรับก็เลยดีแล้วก็ชอบที่จะมาซื้อ
ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชาค่ะอย่างที่ร้านนี่นะ
คนมาต่อคิวตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันห้าทุ่มมาคุณ แถมระหว่างที่ประชาชนมารอซื้อเนี่ยนะคะ
ก็เจ้าของร้านก็จะมีการให้ข้อมูลนะให้ข้อมูลกับประชาชนในเรื่องของกัญชาทั้งประโยชน์
แล้วก็เรื่องของทัศนคติที่บอกต่อๆกันมาเรื่องว่ากัญชาเป็นยาเสพติดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภัยต่อเยาวชน
เจ้าของร้านบอกว่า จะบอกว่ากัญชาคือสารเสพติดเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่
เพราะเอาจริง ๆ มันก็เหมือนกับชาเหมือนกับกาแฟเอาลองฟังเขาอธิบายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนที่สนใจเรื่องกัญชา ก็เขาต้องการพื้น
ซึ่งเขาจะพูดบ่อยๆกัญชาเป็นเหมือนประตูที่จะเปิดไปสู่การใช้ยาเสพติดประเภทอื่น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูจากข้อมูลจากเมืองนอกงานวิจัยจากเมืองนอก
ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งเสพติดประเภทหนึ่งที่ อ่อนกว่าพวกเคมีทั่วไป
ด้านลูกค้าที่มารอซื้อเขาก็บอกว่าตั้งใจเลยนะตั้งใจมาดูผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชา
แล้วก็ดีใจที่รัฐบาลปลดล็อกให้สามารถซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมาย

ส่งข้อความเข้ามาหลายท่านนะฮะ ทั้งเพจไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอ อ่าอย่างท่านนี้ถามว่าตกลงซื้อขายแบบนี้ได้แล้วเหรอ คือ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูย้อนหลังในเพจไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวาน นี้เราทำข้อมูลไว้เยอะเลยเรื่องอะไร ทำได้ทำไม่ได้ นะแต่เอาเอาง่ายๆนะขณะนี้บอก ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านเลขาธิการอย.นายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มก็ฝากผมมา ปลดล็อกกัญชานั่นหมายความว่ากัญชาหรือกัญชงไม่ได้เป็นยาเสพติด
ถามว่าซื้อขายได้ไหมซื้อขายได้ ปลูกได้จะปลูกกี่ต้นก็ได้ อืม
ในส่วนของกัญชาทั้งหมดเนี่ยที่มีสารที่มันทำให้เคลิบเคลิ้ม
ถ้าเสพมากเกินไปเนี่ยสูบมากเกินไปเอามาสูบกันเนี่ยก็คือช่อดอก
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นมีคนมาขอซื้อนี่ใช่ไหม
ความจริงแล้วข้อห้ามเนี่ยคือเรื่องสารสกัด จากช่อดอก ใช่ค่ะ ที เอช ซี
ถ้าเกิน ศูนย์จุดสอง เนี่ยเข้าข่ายยาเสพติด อันนี้ผิด ผิดกฎหมาย
คุณจะไปทำอะไรตรงนั้นไม่ได้เกินกว่านั้นไม่ได้แต่
แต่ช่อดอกที่เขาจะซื้อขายกันเนี่ยถามว่าซื้อขายได้ไหม
ก็คือซื้อขายได้นั่นแหละ ถามว่าเอาแล้วเอาไปสูบอะ ค่ะ
เกิดมันเคลิบเคลิ้มแบบสูบจนแบบมันเลยเรื่องของสุขภาพ
เรื่องของประกอบอาหารใช้ในครัวเรือนแล้วอะ
คุณไม่ผิดเรื่องยาเสพติดแต่คุณจะผิดเรื่องของกลิ่นและควัน

ถ้ามีคนแจ้งคุณถูกจับ ถ้ามีเจ้าหน้าที่เจอ ใช่ค่ะ
เขาจับเขาปรับคุณได้นะฮะปรับอะไรเท่าไหร่ยังไง
ไปดูในย้อนหลังในเพจไทยรัฐนิวโชว์
แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องตระหนักถึงสุขภาพของคุณเอง
ไม่ใช่แบบโอ้โหนันทนาการสันทนาการกันจนแบบ

สุขภาพเสื่อมโทรมทำงานทำการไม่ได้
หลับกันทั้งวันนอนยิ้มกันทั้งวันยังไม่ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีคนออกมาเตือนเรื่องนี้นะ

ถ้าเกิดว่ามันบานปลายเกินเลยเกินไปเกินขอบเขต

ผู้ที่โพสต์ล่าสุดนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เฟซบุ๊กของคุณเบญญานันทคว่าง
คุณเบญญานันทคว่างคือน้องสาวแท้ของนายวงเมือง

ถามว่าวงเมืองคือใครนั่นคือน้ำผู้ น้ำผู้
เราเรียนเรื่องนี้กันมาตั้งแต่เด็กเลยนะแบบ

พร้อมกับรูปถ่ายของพี่ชาย

แล้วก็ระบุนะมีรูปครอบครัวด้วย
ระบุว่าน้ำผู้พี่ชายฉันที่เสียชีวิตไป
ก็เริ่มจากกัญชานี่แหละค่ะ ไม่จำเป็นก็อย่าลอง จะดี
ล็อกกัญชาอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเยาวชนในการเสพยาเสพติด
พยายามเรียกร้องกันแล้วหรือว่ากำลังจะออกกฎระเบียบเพิ่มเติมแล้ว อย่าง
ไหมเดี๋ยวกรมการขนส่งทางบกก็จะออกกฎเรื่องของการห้ามเสพ
ห้ามใช้กัญชา หรือจะรวมถึงกัญชงหรือเปล่า
ระหว่างขับรถเหมือนกับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอลอะไรพวกนี้